สวัสดีครับยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ฟ้าฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญหลักก็คือเรื่องของลมหนาวครับ
ที่เข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองในของเรา
และดูเหมือนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
เราจะได้รับอิทธิพลจากปัจจัยนี้ยาวนานต่อเนื่องนะครับ

นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
เป็นสถานการณ์กลุ่มฝนกลุ่มความชื้นที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองในของเรา
จะสังเกตว่าจากก่อนหน้านี้นะครับ

กลุ่มฝนไปอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของจีน
มีการค่อยทยอยเลื่อนต่ำลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
จึงทำให้ตอนนี้ครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ

นี่คือพายุนะครับที่ก่อตัวขึ้นนะตอนนี้นะครับ
มีสองลูกด้วยกันจะมีขึ้นฝั่งที่ญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ
อีกหนึ่งลูกก็คือพายุลูกนี้นะครับกองเลย
พายุลูกนี้ครับก็ถือว่ามีบทบาทเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าพายุลูกนี้ครับจะเป็นพายุที่ช่วยดึงเอาฝนจากบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างประเทศไทยของเราออกไปนะครับ

นี่คืออากาศเย็นนะครับส่วนนี้คือพายุนะครับ
สังเกตว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าครับ
สีฟ้าครับคืออากาศเย็นมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เข้ามาในบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน
จึงทำให้อีสานเนี่ยนะครับท้องฟ้าโปร่งโล่งนะครับ
ที่สำคัญนะครับก็ไปดันฝนให้เลื่อนต่ำลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างที่มีอากาศร้อนชื้น
แล้วมาเจออากาศเย็นจากตอนบนที่แผลลงมา
สิ่งที่ต้องเตรียมตัวระมัดระวังก็คือเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนฟ้าขนองนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมสถานการณ์ฝนจุดไหนต้องระวังกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จุดที่ต้องระวังฝนเยอะเป็นพิเศษส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณทางตอนล่างของภาค
ก็ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดสุโขทัยพิศนุโลกพิจิตรกำแพงเพชรแล้วก็ตาก
ส่วนตอนบนของภาคก็มีแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางนะครับ
ส่วนอีสานฝนหายไปค่อนข้างเยอะมีอยู่บางพื้นที่เท่านั้นส่วนใหญ่บริเวณทางตอนล่าง
บุรีลำสุรินนครราชศรีมา
ภาคกลางเนี่ยนะครับมีจังหวัดชัยนาฏอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร
ภาคตะวันออกก็มีชนบุรีระยองจันทบุรีตราดปราจีนบุรีแล้วก็สะแก้ว
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับมีประจบกิริขันสุราธานีนครศรีธรรมราชเพชรบุรียะลาแล้วก็นราธิวาส
ส่วนฝั่งอันดามันก็มีระนองตรังแล้วก็สตูน
กรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝนคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนตลอดทั้งสัปดาห์
โอกาสการเกิดฝนก็ร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็เน้นตกช่วงบ่ายเป็นต้นไป
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่เราจะต้องเจอกันตลอดทั้งสัปดาห์นี้
และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ